ส่วนเรื่องราวเมื่อวานนอกเหนือจากการยิงประตูของนักเตะหน้าใหม่นะครับ
แล้วก็กองเชียร์ที่เข้าไปเชียร์กันเหมือนเช่นเคยว่าจะเป็นเกมใหญ่เกมเล็กของทีมชาติไทยนะครับ
มีเรื่องราวที่ดีก็คือครอบครัวของนักเตะ

ก็คือคุณแม่ของมุมัติอุสมันมูซานะครับ
ซึ่งน้องเม็ดในวัยสิบเก้าปีนะครับ
ถือว่าเขานั้นต้องการจะดำเนินรอยตามชีวิตการค้าแข้ง

ติดตามรายงานได้จากคุณมนุชาเจอมูลครับ
อารีผิวงามอายุ ห้าสิบหก ปี
และนุจรีอรุณปีอายุ สามสิบเก้า ปี
ยายและแม่ของมูฮัมหมัดอุสมานมูซาหรือเม็ด
เป็นปลื้มที่ได้เห็นนักฟุตซอล
หมายเลข สิบเอ็ด วัย สิบเก้า ปีคนนี้
สวมเสื้อตราช้างศึกลงสนาม
นามทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรก

ให้ไทยชนะติมอลเลสเต้ไป สิบเอ็ด ประตูต่อ สอง

ใจที่น้องติดทีมชาติค่ะ
ทุกครั้งที่เม็ดลงสนามแม่ของเม็ดบอกว่า
เหมือนฉายภาพซ้อนของอาลายี่อุสมานมูซา

สโมสรฟุตบอลยาสูบและการท่าเรือ
ก่อนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์

แต่มันมันนานแล้วอะเนาะแต่พอน้องได้มาเล่นอีก
ก็ทำให้เราคิดถึงเหมือนค่ะ
เหมือนพ่อเขาเล่นค่ะเหมือนตอนที่พ่อเขาเล่นเลย

เนื่องจากแม่เดินทางบ่อยทำงานหนัก
ตั้งแต่เขายังเล็กเวลาว่างแทบไม่ตรงกัน
สนามฟุตซอลจึงเป็นสถานที่นัดพบระหว่างแม่ลูก

ขนลุกเลยครับก็

อยากจะยืนร้องเพลงชาติไทย

ในชีวิตวันนี้ก็เราก็ทำได้แล้วครับ

ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับ
น้องมุธมัติรวมถึงเพื่อนร่วมทีม
ในการไล่ล่าคว้าแชมป์ฟุตซอลอาเซียน สองพันสิบหก ค่ะ